นะฮะก็เป็นเปลวไฟเนี่ยก็ลุกไหม้รถพยาบาล

ในพื้นที่บ้านพรมนิมิตรตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะดับเพลิง
ของอบตโคกศรีแล้วก็เทศบาลบึงเนียมร่วมกันฉีดน้ำดับเพลิง
ก็ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีโอ้โหรถติดยาวขนาดนี้นะครับ
สุดท้ายก็ดับได้แต่รถก็เสียหายไฟไหม้วอดทั้งคันนะครับ
สอบสวนในอภิวัฒน์โพโคกศรีคนขับรถบอกว่า
ขับรถรับผู้ป่วยมาจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
จะไปส่งที่โรงพยาบาลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
มีพยาบาลหนึ่งญาติหนึ่งผู้ป่วยหนึ่งคนขับรวมเป็นสี่
ก็มุ่งหน้าตามเส้นทางถนนสายขอนแก่นมหาสารคามนะครับ
พอถึงพื้นที่บ้านพรมนิมิตรปรากฏว่าสัญญาณไฟต่างในรถมันดับ
ดับโดยไม่ทราบสาเหตุก็เลยชะลอแอบข้างทาง
สักพักหนึ่งมีควันเป็นควันไฟพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องคุณผู้ชม
ก็ตกใจก็เลยรีบเอาผู้ป่วยออกมาก่อน
เอาผู้ป่วยเสร็จเอาญาติพยาบงพยาบาลเอาออกมาสี่คนก็ออกมาปลอดภัย
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่มารับผู้ป่วย
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็แต่ว่าไฟนั้นก็ลุกไหม้รถทั้งคันเลย
ตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนขับมีสติที่ดีมาก
สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันก็คือเอารถเข้าข้างทาง
แล้วก็เอาคนเจ็บกับพยาบาลออกมาอย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ